เรื่องที่เกิดขึ้นกับเด็กนักเรียนหญิงอายุ สิบเอ็ด ปี
อยู่ชั้นป๕ของโรงเรียนแห่งหนึ่งในกรุงเทพ
น้องเสียชีวิตหลังจากที่เรียนวิชาภาระศึกษา
แล้วคุณครูให้วิ่งรอบสนามสี่รอบ

ใช่คือเรียนภาระศึกษาเนี่ย

แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยเท่าที่ทราบก็คือประมาณสี่รอบ
รอบสนามหนึ่งก็สี่ร้อยเมตร

ก็จะประมาณหนึ่งกิโลหน่อย

แต่ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับน้องคนนี้
ตอนนี้พ่อแม่เขาก็ส่งศพไปให้ชนะสูตรอยู่นะครับ

แล้วก็ไปร้องเรียนขอความช่วยเหลือ
จากทางมูลนิธิปวีนาหงษกุล

น้องคนนี้เป็นลูกของนายนัทพลวัชระมนเทียนนะครับ
ชื่อว่าเด็กหญิงพัทราพรหรือว่าน้องเนิร์ดอายุสิบเอ็ดปี
เป็นนักเรียนหญิงชั้นมห้าชั้นปห้าของโรงเรียนแห่งหนึ่งในกรุงเทพ
คุณพ่อเล่าว่าเมื่อวันที่ยี่สิบสามมกราคม

ครูให้ลูกสาวแล้วก็นักเรียนทั้งห้อง
วิ่งรอบสนามสี่รอบ
เวลาประมาณช่วงสายนะครับ
ช่วงสิบเอ็ดนาฬิกาลูกสาวก็เป็นลมล้มลงกับพื้น
เพื่อนก็ช่วยกันพาส่งห้องพยาบาล
ก็มีอาสาพยาบาลช่วยประถมพยาบาลเบื้องต้นมาเช็ดตัวให้

ก็พยายามที่จะลุกไปกดน้ำดื่มนะฮะ

จนสิบสี่นาฬิกาสี่สิบห้านาทีทางโรงเรียน
เพิ่งโทรมาแจ้งว่าให้มารับตัวลูกสาวกลับ
เนื่องจากลูกไม่สบายตัวร้อนมาก
ตนก็รีบเดินทางไปรับที่โรงเรียนพร้อมกับคุณยาย
ก็สังเกตเห็นว่าลูกสาวเนี่ยมีอาการนอนตัวสั่น

แล้วก็ยังบอกว่าในตัวของลูกเนี่ยรู้สึกร้อนมาก
เพื่อไปส่งโรงพยาบาลตากศิลป์ที่อยู่ใกล้
ระหว่างเดินทางลูกก็มีอาการคลื่นไส้อาเจียน
เริ่มพูดคุยไม่รู้เรื่องร่างกายเกร็ง
หลังจากนั้นลูกก็หมดสติไป
ไปถึงโรงพยาบาลพาเข้าห้องฉุกเฉิน
แต่หมอออกมาแจ้งว่าลูกสาวเสียชีวิต
ตั้งแต่ก่อนถึงโรงพยาบาลแล้ว
พยายามช่วยปั๊มหัวใจช่วยชีวิตแล้ว
แต่ไม่สามารถช่วยเหลือได้
นี่ค่ะคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองนะฮะ
ก็เลยพาไปลงบันทึกประจำวันไว้ที่สอนอสมเด็จเจ้าพระยา
เพื่อขอนำศพบุตรสาว
ชนะสูตรที่สถาบันนิติเวศ
ก็ต้องรอผลอีกสี่สิบห้าวันนะ
หลังจากที่ลูกสาวเสียชีวิตทางพยาบาลอาสา
คุณพ่อบอกว่าก็โทรมานะโทรมาสอบถาม
ก็เจอยายว่าเด็กเป็นยังไงน้องเป็นยังไง
ยายก็บอกว่าเด็กเสียชีวิตแล้ว
หลังจากนั้นก็ไม่มีใครติดต่อมาอีกเลย
เช้าวันรุ่งขึ้นยี่สิบสี่มกราคม
เพื่อไปสอบถามเรื่องราวที่เกิดขึ้นว่ามันเกิดอะไร
ทำไมลูกเขาถึงตายหลังจากเรียนภาระ
ปรากฏว่าพอบอกว่ายังไม่ทราบเรื่อง

หลังจากนั้นผอและคณะครู
ก็มาร่วมเป็นเจ้าภาพตอนงานศพคืนที่๓
พร้อมกับมอบเงินช่วยเหลือให้ครอบครัวจำนวนหนึ่ง
และจนถึงขณะนี้ก็ยังไม่ทราบว่าโรงเรียนจะเอายังไงต่อ
กับเรื่องราวการเสียชีวิตของลูกสาวของตัวเอง

ลูกสาวเป็นลมตั้งแต่เวลาสิบเอ็ดนาฬิกา
จนถึงช่วงสิบสี่นาฬิกาสี่สิบห้านาที
ทำไมทางโรงเรียนไม่แจ้งผู้ปกครองให้ทราบ
หรือไม่รีบนำตัวส่งโรงพยาบาล
โอ้โหทิ้งไว้เกือบสี่ชั่วโมงเลยนะคุณภาค
จริงแล้วทุกวินาทีมีความหมายกับชีวิตคนนะ
แจ้งพ่อเขาตอนบ่ายสองสี่ห้าแล้วกว่าเขาจะมาถึงโรงเรียน
พาไปโรงพยาบาลลูกเขาตาย
และทำไมผอโรงเรียนหรือครูก็ตาม
ไม่เข้ามาดูแลช่วงที่ลูกป่วยอยู่ที่ห้องพยาบาล
ส่งโรงพยาบาลก่อนก็ได้ เรื่องค่าใช้จ่ายเราไม่มีปัญหาอยู่แล้ว
น้องส่งโรงพยาบาลทางครูพยาบาลก็โทรมาหาคุณยายหนึ่งรอบ แต่ว่ารู้ผลแล้วก็ไม่ได้ไม่ได้

ผอเองมีการลงโทษอาจารย์ไหมหรือยังไง ซึ่งจนถึงป่านนี้ผอก็ยังไม่
เคลียร์เลยว่า ลงโทษไหมหรืออะไรยังไงเพราะตั้งแต่วันนั้นมา ก็ยังไม่เจอ
ครับ ไม่ได้คุยกับพยาบาลคนนั้นเลย สภาพจิตใจของ มีหลายคน
เพราะว่า ตากับยายเป็นคนเลี้ยงมา
กันทั้งวันตลอด ซึ่งเราพอน้องไม่อยู่แล้วก็ ก็ค่อนข้างแย่ครับสุขภาพจิตแย่
วีนาก็จะรับช่วยประสานทางตำรวจในพื้นที่แล้วก็ทางผู้ว่ากอทมให้
นะฮะเพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริงแต่ผมว่าเรื่องนี้มันต้องเป็นกรณี
ศึกษาคุณเขียนมาสอน เพราะว่าเรียนภาระแต่ละช่วงเวลาของเด็ก ใช่ค่ะ
แต่ละห้องก็เรียนไม่เหมือนกันบางห้องเรียนเช้าบางห้องเรียนสาย
บางห้องเรียนบ่ายบางห้องเรียนเย็น แล้วก็พอเป็นช่วงบางเวลาที่อากาศมัน
ร้อนจัดจัดแล้วต้องมาทำกิจกรรมกลางแจ้งเนี่ย
เด็กแต่ละคนสุขภาพเขาต่างกันไงฮะ โดยเฉพาะการวิ่งรอบสนามสี่รอบ
ครูก็ต้องถามเงื่อนไขเกี่ยวกับร่างกายสุขภาพของแต่ละคนที่มันแตกต่างกันด้วย
มันไม่สามารถที่จะทำกิจกรรมอะไรได้เหมือนกันหนักเหมือนกันระยะเวลานานเหมือนกัน
เพราะแต่ละคนไม่เหมือนไง ผมเชื่อว่าครูเนี่ยก็ถามนั่นแหละ
แต่บางครั้งเด็กเองก็อาจจะประเมินตัวเองไม่ได้หรือรู้ตัวเองแต่ก็ไม่กล้าบอกครู
ก็เพื่อนเขาวิ่งกันนี่แล้วเราไม่วิ่งอยู่คนเดียวเดี๋ยวได้คะแนนไม่เท่าเพื่อน
เดี๋ยวสอบตกวิชาภาระขึ้นมาทำยังไงเนี่ย ก็เสียใจกับครอบครัวของน้องเนิร์ดด้วยนะคะ
เดี๋ยวจะตามความคืบหน้ากันต่อให้เรื่องนี้ ครับ